ช่วงนี้พามาเอาใจน้องหนูกันหน่อย

ใช่แล้วจะพาไปดูโคอาล่าค่ะ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเขาฉลองครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปี

เขาก็เปิดตัวโคล่าน้อยนี่แหละค่ะ

มันโผล่ออกมาจากนี่ดูสิ

ขี้เกียจมาก แต่หน้าตามันน่ารักแล้วดูตัวเล็กเนี่ยเกาะแม่ไม่ห่างเลย ตุ๊กตาหน้ามึนมาก

นี่ค่ะเป็นลูกโคอาล่าที่เกิดจากแม่ชื่ออะไรรู้ไหม

ตั้งช่วงไหนดีกว่าแต่ว่าปรองดองปรองดองอายุเก้าปีตั้งช่วงไหนดีกว่า
แม่ชื่อปรองดองอายุเก้าปีนะส่วนพ่อเนี่ยชื่อเคนอายุสิบสองปี
แต่ตอนนี้ยังตรวจสอบเพศเจ้าโคอาล่าน้อยเจ็ดเดือนนี้ไม่ได้
เพราะว่าแม่ไม่ยอมให้เข้าใกล้ลูกเลย
แต่ดูจากภาพโดยรวมแล้วก็เห็นชัดเจนแล้วค่ะว่ามันสุขภาพดีมากๆ
พูดถึงโคอาล่ากันหน่อยคุณผู้ชมคือหลายคนก็จะมองว่ามันคือหมี
มันคือหมีโคอาล่าแต่จริงแล้วโคอาล่าเนี่ยเป็นสัตว์จำพวกจิงโจ้นะ
เพราะอะไรมันมีกระเป๋าหน้าท้องสำหรับให้ลูกอ่อนอาศัยอยู่ไง
มันแค่หน้าตาคล้ายหมีเฉย เออถิ่นกำเนิดของมันเนี่ยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ
อาหารโปรดของมันก็คือใบยูคาลิปตัส
มันจะมีลูกปีละหนึ่งตัวอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามถึงยี่สิบ ปีค่ะ
นายอัธพรศรีเหรันผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ก็อยากจะเชิญชวนบอกว่าน้องหนูเด็กหรือใครก็ตามที่ชื่นชอบสัตว์เนี่ยนะ
ให้มาร่วมชมความน่ารักของลูกโคอาล่านี้ได้นะคะ
แล้วก็มาดูแดนมหัศจรรย์ด้วยมันเป็นส่วนแสดงสัตว์มหัศจรรย์
ก็มาดูกันได้น่ารักน่ารักนะคะเป็นวาระครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งถึงสาม มิถุนายนนี้
ใครอยากเจอเจ้าโคอาล่าน้อยตัวนี้รีบไปกันเลย

ได้กอดแล้วมันนิ่ม มันนิ่มใช่ไหม